เดี๋ยวพาไปติดตามสถานที่ในการจัดพิธีวางดอกไม้จันทร์

เพื่อที่จะใช้ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าในหลายจังหวัดค่ะ
อย่างที่จังหวัดอุตรดิษฐ์มี เก้า จุด
อุบลราชธานี ยี่สิบห้า จุด

โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน ยี่สิบห้า จุด
เช่น วัดสุปัตนารามวรวิหาร

โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดอำนาจเจริญ จำนวน เจ็ด จุด
ได้แก่ ศาลากลางจังหวัด

วัดโพธาราม อำเภอเสนางคณิคม
วัดโพศิลา อำเภอลืออำนาจ
วัดศรีสมบูรณ์ อำเภอชานุมาน
วัดบ่อชะเนง อำเภอหัวตะพาน
และวัดศรีชมพูอำเภอปฐุมราชวงศา
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา